ดูเรื่องของความเชื่อกันต่อเลยนะคะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เขาจัดทำบุญขึ้นมา
เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับศพรายญาติ
เพราะว่าที่นี่มีศพเยอะจริงมาจากทุกที่ทุกทางเลยนะคะ

มีพนักงานของโรงพยาบาลคนหนึ่ง
มีลักษณะอาการเหมือนถูกผีเข้า
เป็นเรื่องของความเชื่อนะเขาเชื่อว่าตัวเองนั้นถูกผีเข้า
เพราะว่าและที่สำคัญนะคะน่าจะเป็นวิญญาณเด็กด้วย
เพราะว่าอาการเขาเหมือนเด็กมากเลยค่ะ

หัวเราะชอบใจแล้วก็สะบัดไม้สะบัดมือ
และที่สำคัญคือไปหยิบขวดนมมาดูด้วยนะคะ

ขณะที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ทำบุญบริเวณห้องเก็บศพให้
กับศพรายญาติที่ถูกนำมาเก็บไว้ที่จุดนี้

จู่นะคะเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่ง
เกิดอาการเหมือนวิญญาณเด็กเข้าสิง

ไปดูดท่ามกลางความตื่นตกใจของเจ้าหน้าที่
และผู้ที่ร่วมงานทุกคนเลยนะคะ
สำหรับห้องเก็บศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
จะมีศพจากหลายพื้นที่ส่งมาเก็บรวมไว้
รวมไปถึงผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่เสียชีวิตด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องจัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลทุกปี
เพราะว่าบางรายก็เป็นศพรายญาติ
ไม่มีคนทำบุญไปให้แล้วก็ทิ้งไว้ที่นี่ด้วยนะคะ
เพื่อให้ดวงวิญญาณที่อาจจะวนเวียนอยู่บริเวณนี้ได้รับบุญกุศลค่ะ ครับ